การมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ

ชนกับเสาไฟตรงนั้นทำให้ไฟดับประมาณยี่สิบกว่าโล

อันนี้ที่สุรินทร์ ใช่ อันนั้น สุรินทร์เหรออ๋อสุรินทร์
พอชนเสร็จปั๊บนะทาง ตำรวจท่านยังลงมา อ่า
เต้นอย่างนี้เลยแล้วเหมือนกับไม่ได้สติไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวัดที่อยู่ใกล้แถวนั้น
มีพระที่ท่านอาภาษณ์อาภาษณ์เป็นโรคปอด

ปรากฏว่าพอไฟดับไม่มีพัดลมระบายอากาศ

ทีนี้พอเรื่องนี้มันจะลามไปเดือดร้อนถึงประชาชนใช่ไหม
ผบตรมีคำสั่งออกมาแล้ว
เด้งตำรวจนายนี้นะคะเพื่อรอตั้งคณะกรรมการสอบ
เดี๋ยวต้องสอบหลายเรื่องเลยและผลเลือดด้วย
ดูซิว่าที่โรงพยาบาลตรวจเมาไม่เมายังไงนะคะ

เกิดขึ้นตอนค่ำเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ
ที่ถนนสายสุรินศรีขอรภูมิ
พันธุ์ตำรวจโทถาวรฤทัยวัฒน์
รองผู้กำกับการสอบสวนที่สพขวาวสินรินที่สุรินทร์เนี่ยนะ
ขับรถไปชนกับกระบะของคนงาน
แล้วก็พุ่งไปไปชนกับเสาไฟนี่

ทีนี้โอ้โหไฟดับยาวเลยอะ
เป็นยี่สิบกว่ากิโลอะกู้ภัยอันนี้

ตำรวจเนี่ยสภาพคือพูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว
แล้วมีช็อตลงมาแล้วก็เต้นเต้นเต้น
หลายคนเห็นภาพช็อตเต้นแล้วก็บอกว่าอื้อหือ

มีการตะโกนด่าทอตลอดเวลาดูสภาพ

ใช่ทีนี้เมียท่านมาค่ะ
ก็รีบพาตัวออกไปเลยพาไปส่งโรงพยาบาล
ไหนดูจังหวะ ดอมดอมช่วยดึงหน่อย
ยืนยังจะไม่ตรงทรงตัวยังจะไม่ได้
คือต้องบอกนะว่าตอนนั้นไม่ได้เป่าวัดแอลกอฮอล์นะคะ
แล้วพอไปส่งโรงพยาบาลต้องให้โรงพยาบาลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วล่ะ
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องกันเลย
วัดที่อยู่ใกล้แถวนั้นนะคะวัดชัยประโคม
ซึ่งมีพระมีพระบุญจัดอาสายโย
นี่นี่นี่เมื่อกี้ แหม ออก นี่ อืม

อันนี้ที่วัดแห่งนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ก็พระมีพระมรณภาพ

ที่บอกว่ามรณภาพได้ยังไงมันเกี่ยวข้องกันไหม

บอกว่าพระบุญจัดเนี่ยท่านอาภาษณ์เป็นโรคปอด

ทีนี้ในกุฏิท่านต้องเปิดพัดลมตลอดเวลาเลย
ไปดูที่กุฏิที่ที่นอนเนี่ยก็จะเห็นยาเห็นอะไรอยู่นะคะ
แต่วันที่เกิดเหตุน่ะอากาศร้อนด้วยไง

แต่ทีนี้พอวัดไฟดับก็ได้รับผลกระทบนี่เห็นไหม
มียาพ่นยาอะไรอยู่เพียบเลยค่ะ
ทีนี้ไฟดับเปิดพัดลมไม่ได้

อาจจะทำให้พระบุญจัดเสียชีวิตด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่า
เพราะว่าสภาพของตอนที่ไปเจอร่างท่านเนี่ยนะคะ
แล้วด้วยความที่แบบเหงื่อออกอากาศร้อนด้วยแหละ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะ
มันเหมือนกับว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ใช่ไหมถูกชนท้าย
แล้วก็เสาไฟล้มไฟดับเป็นวงกว้างพระมรณภาพอีก

พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ยนะคะ

แล้วก็ให้ตั้งคณะกรรมการสอบทางวินัย
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบรวมถึงรอผลเลือดจากทางโรงพยาบาลออกมาแล้ว
ว่าเมาจริงอันนี้ก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาด

เพราะกรณีนี้ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
เมื่อกี้เห็นช็อตเต้นใช่ไหม นี่แหละค่ะที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน เออใช่
น่าคิดอยู่เหมือนกันนะว่าไม่ได้มีการเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ณจุดเกิดเหตุเนี่ยแล้วให้ไปวัดที่โรงพยาบาลใช่ไหม ค่ะ